มาดูเรื่องของการหลับในหลับในเนี่ยนะฮะ
คือไม่ตัวเองเจ็บเริ่มต้นก็ต้องทำคนอื่นเจ็บหรือตายด้วย
ค่ะ รถกระบะคันนี้หลับในครับ
คนขับเสยป้งก็ให้กับรถกระบะคันหน้าแล้วก็ยังฉลับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะดูนะครับโอ้โหเป็นนาทีชีวิตของผู้หญิงคนนี้จริง
คุณผู้ชม เธอถูกรถชนเสียชีวิตฮะเนี่ยมาซื้อน้ำแข็งอยู่นะครับ
แต่หลบไม่ทันจริง ไม่มีโอกาสได้หลบเลย
นี่ครับคุณผู้ชม เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะครับ
ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปน่ะคือนางสาวกาญชนกชูแก้ว
อายุยี่สิบสามปีฮะยืนซื้อน้ำแข็งอยู่นะครับ
อยู่หน้าร้านขายของชำริมถนนสายนครศรีธรรมราชหัวไซฝั่งเข้าเมืองฮะ
ตรงนี้ในอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ
พ่อค้าส่งน้ำแข็งให้เดินแยกตัวกลับมา
ใครจะไปคิดรถกระบะมันจะพุ่งมาชนนางสาวกาญชนกแบบนั้นนะฮะ
มีมอเตอร์ไซค์ อย่าว่าแต่ กระเด็นเลยมันปลิวฟึ๊บ
หายไปในพริบตาทั้งคนทั้งรถฮะ กู้ภัยรีบไปตรวจสอบทันทีนะครับ
พบร่างของนางสาวกาญชนกเธอนอนเสียชีวิตอยู่ริมถนนนะครับ
ใกล้ทางเข้าสพชเมาห่างจากหน้าร้านขายของชำคุณผู้ชม
ไปอีกสามสิบเมตรนะฮะโอ้โห ส่วนรถกระบะคันก่อเหตุนะครับ
อีซูซูสี่ประตูสีขาวทะเบียนกไก่ต่อเต่าสามหกหนึ่งศูนย์สุราธานี
ชนอัดติดอยู่กับกำแพงโรงพักนั่นนะฮะที่พุ่งอยู่ตรงนั้นนะครับ
นี่เป็นร่างของนางสาวกาญชนกแล้วรถกระบะนี่สภาพด้านหน้านะครับ
มีคนขับนะครับเป็นผู้ชายนะฮะแล้วก็มีผู้ชายนั่งหน้า
ส่วนไอ้ตอนตอนสองอะไอ้ไอ้สี่ประตูอะมีผู้หญิงนั่งกันอีกสี่คนรวมทั้งหมดนะครับ
หกคนด้วยกัน ผู้หญิงสี่คนนี่ถูกนำส่งโรงพยาบาลไม่ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
กู้ภัยเนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างที่ผมบอกไปตำรวจสอบสวนเบื้องต้น
ทราบว่ารถกระบะอีซูซูสี่ประตูสีขาวคันก่อเหตุมาเร็วจีครับ
มาเร็วจีเลยแล้วเสียหลักมาชนรถกระบะอิซูซูดีแม็กสีเงินก่อนนะ
ทะเบียนกไก่ททแปดเก้าศูนย์ห้าตรังจอดอยู่นะครับ
แล้วฉลับไปนะฮะไปชนนางสาวกาญชนกแล้วก็เธอเนี่ยติดไปกับหน้ารถ
ไปเสียชีวิตไกลสามสิบเมตรอย่างที่ผมนำเรียน
ผู้สื่อข่าวไปที่ร้านขายน้ำแข็งที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ

ร่องรอยยังอยู่เลยที่หน้าร้านกับข้างถนน
ไปพบกับนายมังกรชูพรมอายุเจ็ดสิบห้าปี

ลูกชายลุงตักน้ำแข็งเสร็จยื่นให้เสร็จปั๊บ

ลูกกระโดดหลบได้หุดหวิดครับ
พ่อเชื่อว่าคุณลุงเนี่ยเชื่อว่า
ลูกชายรอดมาได้เพราะว่าห้อยเหรียญหลวงพ่อทวด
กับหลวงพ่อท่านสังนะครับ
ทำให้คุ้มครองชีวิตของลูกชายรอดอย่างบุญหวิดในครั้งนี้ฮะ
เร็วหมากันนะ ซึ่งคนเจ็บนี่อยู่ในรถที่ คนคนในรถเจ็บอยู่เลย ร้อยตำรวจเอกจีรวัตรเท้าเพชรคงนะครับท่านรองสารวัตรสอบสวนสภ.ชะเมา
เจ้าของคดีเนี่ยท่านระบุว่า
สาเหตุน่าจะเกิดจากคนขับหลับในแหละเพราะไม่พบรอยเบรกเลย
นะครับแล้วก็รถกระบะเนี่ยนะฮะพุ่งมาอย่างเร็วมาก
ตำรวจคุมตัวนายสมพรคนนี้เป็นคนขับแหละครับที่ผมบอกอะ
นายสมพรคุณธรักษ์อายุสี่สิบแปดปีคนขับรถนะครับ
ไปดำเนินคดีนะฮะก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าที่บ้านเลขที่ หนึ่งสองศูนย์ หมู่สอง ตำบลดอนตรอ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละครับ
เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของนางสาวกาญชนกหรือว่าน้องเอ็มนะ
น้องเอ็มชูแก้วอายุยี่สิบสามปีโอ้โห
น้องยังเด็กอยู่เลยค่ะ โอ้นะฮะ บรรยากาศนี่เป็นไปด้วยความโศกเศร้าครับ
มีญาติแล้วก็เพื่อนบ้านมาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่จัดงานศพแล้วครับ
นางสาวอมรรัฐน้อยด้วงอายุสี่สิบหกปีเล่าว่าน้องเอ็มเนี่ยเป็นลูกสาวคนเดียวด้วยนะ
แล้วสามีเนี่ยเสียชีวิตไปนานแล้วที่ผ่านมาเลี้ยงดูลูกเพิ่งจะจบคุณผู้ชม
โอ้โหดูคุณแม่ร้องไห้ตาบวมเลย ค่ะใครจะทำใจได้อะคะ
จะจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชพัฒนครศรีธรรมราชครับ
ยอมรับเสียใจจริงฮะน้องเอ็มเป็นเด็กดีขยันตั้งใจเรียนเป็นความหวังของคุณแม่นะครับ
เพิ่งจบปริญญาตรีมาน้องเอ็มสมัครงานบริษัทแล้วก็เตรียมจะทำงานเร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
สุดท้ายน้องมาถูกรถชนเสียชีวิตครับ แม่นี่มีลูกกี่คนอะ ครับ ทำใจไม่ได้
แม่นี่มีลูกกี่คนอะ คนนี้ คนเดียวนะ ที่น่ะเพิ่งเพิ่งจบเหรอ อืมจบที่ไหนครับผม อืมซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เราอยากเรียกร้องให้กับทาง ครูคนนี้รับผิดชอบยังไงมั่งอะ คนนี้และคน เดียว ค่ะ เพิ่งจบค่ะ ค่ะราชภัฏนครค่ะ ให้เขารับผิดชอบให้เต็มที่ค่ะ อืม เพราะเรามีลูกคนเดียวด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเชื่อไหม
แต่โบราณเขาบอกกัน คนเรียนจบใหม่ๆคนเพิ่งแต่งงานอะไรแบบนี้ เนื้อจะหอม เนื้อจะหอมหมายถึงมีคนจะมาเอาไปอืม อื ม
เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าอยู่ในห่วงเวลานั้นก็ฟังโบราณเขาว่าไว้ก่อนก็
ก็ดี แต่ก็อยากฝากคนที่ขับรถเหมือนกันนะคะถ้าไม่ไหวอย่าฝืนเพราะสุดท้ายแล้วเวลาเกิดเหตุแบบนี้
คุณรับผิดชอบไม่ได้จริง ชีวิตคนทั้งคนนะคะ